เรื่องนี้หน่อยค่ะเคยเห็นปลาช่อนไหม

แล้วเคยเห็นปลาช่อนยุคโควิดไหม

โอ้

ถ้าอ้วนก็คงจะสองโลแล้วมั้ง

โอ้โห กินเบ็ดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย

หึ่ม

ได้ปลาช่อนตัวนี้เป็นที่มาพร้อม

บีบภาพเดี๋ยวนี้มันมีแอปบีบให้ขาสวยขาเรียวไง

แบบแบบเบอร์เปลี่ยนเลยนะ
ไม่อันนี้ไม่มีสแตนอินตัวจริง
ปลาช่อนหัวโตตัวลีบแบบนี้ค่ะ

บอกว่านี่แหละปลาช่อนยุคโควิด

มันก็ไม่มีอะไรจะกินก็เลยผอมหัวโตแบบนี้

ต้มยำหัวอย่างเดียวพุงไม่ได้นะพุงไม่มี
คุณยังคิดจะกินมันอีกเหรอ

พอดีผมเป็นพ่อครัวไงผมก็เลยคิดในมุมนั้น

ปล่อยเขาไหว้ไปผมว่าเขาก็ตายแล้ว พี่เบิร์ดเป็นพ่อครัวหัวปลาช่อน
หัวมันเหมือนลูกออสจริงนะ ใช่ใช่แล้วนี่บางคน

บอกอ๋อมันคงมีความผิดปกติทางพันธุกรรมหรือเปล่า
อยากได้คำตอบทางวิทยาศาสตร์จริงเลยนะฮะ
ค่ะ ยังไงอันนี้เกิดขึ้นที่ไหนเขาบอกไหมน้องปุ้ย
เขาบอกว่าถูกโพสต์โดยแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่า
นักตกปลาสายหาเพชรชบุรี

นี่ประมงจังหวัดเพชรบุรีท่านต้องออกมาตอบคำถามนี้นะ

มันเป็นโรคหรือเปล่า มันตอบว่าอะไรอะคะพี่
เนี่ยไม่ใช่แก้มมันบุ๋มเข้าไปโอ้โห

หรือไม่ก็ผิดทางพันธุกรรมมันช่วงนี้ขอบ